หนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีคนหนึ่งได้ส่งคลิปมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะครับ
แต่ว่าคดีนั้นไม่คืบหน้านะครับไม่มีการชดเชยค่าเสียหายเยียวยาอะไรทั้งสิ้น
ทั้งที่ถูกทำร้ายจนจมูกหักกระดูกใต้ตาร้าว
อีกทั้งคู่กรณีที่ก่อเหตุนั้นยังเป็นผู้มีอิทธิพลย่านซอยนวลจันทร์

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์
ขณะชายวัยสามสิบเอ็ดปีถูกรุมทำร้าย
ที่ตลาดแห่งหนึ่งย่านนวมินกรุงเทพมหานคร
โดยชายเสื้อสีดำในภาพคือนายอรชุนภูมิงาม
ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บจมูกหัก
และกระดูกใต้ตาด้านขวาร้าว
เนื่องจากถูกชกแบบรัวจากชายเสื้อสีขาว
นายอรชุนเปิดเผยว่าเหตุเกิดขึ้นประมาณห้าทุ่ม
ของคืนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายอรชุนพร้อมภรรยาและลูกสาววัยหกขวบและสามขวบ
กำลังนั่งรับประทานอาหารที่ตลาดย่านนวมิน
จู่ก็มีชายเสื้อสีขาวเดินไปหาที่โต๊ะ

แล้วก็รัวหมัดใส่หน้าเขาอย่างจังหลายครั้ง
จากนั้นคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างเข้าไปห้ามปราม
ขณะเดียวกันลูกสาววัยหกขวบที่วิ่งตามภรรยามา

เด็กตกใจมากวิ่งหนีตะเลิศออกไปด้วยความกลัว
จู่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นแหละครับเดินเข้ามาล็อกคอที่โต๊ะฮะ
ทั้งที่ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรครับ
เดินมาเสร็จเขาก็มาล็อกคอแล้วเขาก็มาถามว่า
มองหน้าพ่อเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า

พอสักพักพวกเขาก็เอามอไซค์มาจอดครับ
พ่อตัวเองมาเจ็บแล้วก็ต้องมาร้องไห้หวาดระแวง
กว่าลูกจะเข้าหาผมได้ผมต้องแผลรักษาแผลหมดด้วย
เพราะไม่งั้นลูกผมแบบว่าเห็นผมแล้วร้องพี่กลัว
กลัวพ่อแบบว่ากลัวไปเลยครับพี่
วันที่โดนนะครับ

แล้วผมไปโรงพยาบาลเองครับแล้วก็แม่ตามไปทีหลัง
เพราะว่าลูกผมร้องลั่นตลาดเลยครับ
ส่วนสาเหตุนายอรชุนบอกว่า
คาดว่าน่าจะมาจากความไม่พอใจ

นายอรชุนไปมองหน้าพ่อของเขา

ทั้งสองฝ่ายเคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้ว
ผมไม่เคยไปวุ่นวายอะไรกับบ้านเขาอยู่แล้วครับ

ตอนนั้นโดนชุดพวกเขาเลยครับ
แต่ว่าวันนี้ที่แผลใต้ตาแตกเนี่ยครับ
เขาบอกว่าผมไปมองหน้าพ่อ
แล้วก็ผมไปทำร้านไปพังร้านเขา
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นก็ไปเอากล้องมาดู
เพราะว่าตรงร้านเขามีกล้องอยู่ฮะ
เขาก็ไม่มีกล้องอะไรมายืนยันเป็นผมครับ
หลังจากเกิดเหตุนายอรชุนเกรงว่า

พร้อมเรียกค่าเสียหายไปคนละสี่หมื่นบาท
แต่ยังไม่ได้รับการชดเชย
อนตำรวจเร่งดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุโดยเร็ว
ด้านพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีสนโคครามให้ข้อมูลว่า
กำลังรอผลจากแพทย์ที่ตรวจอาการบาดเจ็บว่า
เป็นการบาดเจ็บสาหัสหรือไม่
จากนั้นจะเรียกกลุ่มที่ก่อเหตุมาสอบสวนอีกครั้ง

ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย